ยังไม่ข้ามพ้นวงการหมอลำ

โพสต์ภาพขณะที่เจ้าตัวเนี่ยสวมชุดขาวแล้วก็พนมมือนั่งอยู่หน้าศาลพ่อปู่แม่ย่าที่วัดเทพพิทักษ์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเนี่ยภาพนี้เลยคุณผู้ชมแล้วก็เขียนข้อความบอกว่าสาธุนะ
แฟนเนี่ยที่เห็นก็เข้ามาร่วมกดไลค์ร่วมอนุโมทนาบุญกันเยอะเลยนะฮะ
แล้วก็ขอทำพิธีครอบเสียรพ่อแก่กับท่านหลวงพ่อด้วยนะคะน้องบอกไว้แบบนั้น
ทีมข่าวบันเทิงของเราติดต่อสอบถามไปยังน้องก้อยค่ะได้ความว่าน้องเนี่ยนะมาปฏิบัติธรรมที่วัดเทพพิทักษ์สองคืนสามวันคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐเราขออนุโมทนาบุญด้วยนะกับความตั้งใจของน้องก้อยนะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่เคารพนับถือของพี่น้องชาวจังหวัดพัทธลุงนะ
คือน้องเปล่าเนี่ยเธอก็เป็นคนพัทธลุงแหละ
แล้วก็บอกเลยว่าพัทธลุงเนี่ยถิ่นกำเนิดโนราภาคใต้
เมื่อวานนี้ค่ะมีพิธีสมโพธิแล้วก็บวงสวงโนราโรงครู

ชาวใต้เขาเคารพนับถือกันนะคุณผู้ชม
ดูสิคะลูกศิษย์ลูกหาไปกันเต็มวัดเลยนะ

เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วย
แล้วก็เดินทางกลับมาทำงานต่อที่กรุงเทพค่ะ

พากันเข้ามาร่วมสาธุกับน้องเปล่ากันเยอะเลยทีเดียวค่ะ

พ่อขุนศรัทธาที่นี่นะคุ้นกันหรือเปล่า
ชื่อเนี่ยน่าจะเคยเห็นเนี่ยภาพขึ้นมาปุ๊บ

นี่ ส่วงจันทร์ส่วนนี่นะฮะ
ก็เคยไปขอพรท่านแล้วเหมือนกัน

แล้วก็กลับมาแก้บนเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
แล้วครั้งนี้คุณผู้ชมขามาดูกันว่าน้องเปล่า
จะขอพรสำเร็จสมหวังตามที่ตั้งใจไว้หรือเปล่า

น้องเปล่าเนี่ยรอลุ้นอีกทีว่าจะได้หรือเปล่านะคะ
ไหนก็พูดถึงพี่ยิ่งดวงจันทร์แล้วนะฮะ
เจ้าตัวไปไหว้ขอพรมาแล้วเหมือนกัน

คุณผู้ชมอย่างงดิฉันเปลี่ยนภาษาไปเปลี่ยนภาษามา
ไปที่วัดทัพกระดานสุพรรณบุรี
พี่หญิงบอกว่าการไปไหว้ครั้งนี้ฝัน
พี่หญิงฝันค่ะฝันว่าแม่พึ่งเนี่ยนะ
ไป เข้าฝันช่าง แต่งหน้า ทำผมประจำตัวของผู้หญิงของ พี่หญิง คือ เรื่องของเรื่องแม่ผึ้งไป เข้าฝัน ช่างแต่งหน้า พี่หญิงแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะ เป็นความตั้งใจ ของแม่ ผึ้ง ส่วนใหญ่ เนี่ยพี่หญิง เองเวลา หลับฝัน ก็นึกถึงแม่ผึ้ง เหมือน กัน แล้วก็ มาเข้า ฝัน ช่างแต่ง หน้าอีก มันประจวบเหมาะกันไปหมด เลย ว่าอยากจะให้พวกเธอเนี่ย ไปหาหรือเปล่า พี่หญิงก็ เลยรีบ เดินทางมาหุ่น ท่าน้ำที่วัดทับกระดานจริงๆหญิงตั้งใจจะมาใน เดือนหน้าอยู่แล้วนะคะ เนื่องจาก ว่าครบ รอบ การจากสามสิบเอ็ดปี ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะคือซึ่งทุกปีหญิงมี โอกาสได้ มาร่วมร้องเพลงรำลึก ถึงพี่พึ่งอยู่แล้ววันนี้ถือว่า เป็นวันที่โชคดีอีกวัน หนึ่งที่ มีโอกาสได้มากับ นเออ เออ้องๆนะ คะ หาแม่ ผึ้งที่วัดทับกระดานทันทีค่ะแล้ว ก็ร้องเพลง ค่ะ
เพลงที่เป็นแรงผลักดันให้พี่หญิงนี่นะเดินตามความฝันในการเป็นนักร้องของตัวเองได้สำเร็จด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยดีกว่าจดหมายจากบันนอกค่ะ
อยู่เมืองบางกอก ยามต้นข้าวออกดอก คนบ้านนอกคะนึงหา
ลังกะ เพราะมากเลย ทานเป็นภาษาใต้เลยคุณผู้ชม
ขอพรเสร็จแล้วรออะไรข้อมั่งตาพี่ยิง

มีไม้นะคะพี่หญิงบอกเลยไม่รอช้าค่ะล้วงลูกปิงปองมาได้
ฟังดีแปดศูนย์สามนี่แต่ไอ้ตรงเลขศูนย์เนี่ยคุณผู้ชมบางคนบอกเอ๊ะหรือมันจะเป็นเลขหกได้หรือเปล่านะ
เพราะเลขมันไม่ค่อยชัดหรือจะสามศูนย์แปดอะไรก็แล้วแต่
แต่บอกเลยว่า แปดสิบ ข่าวแรกคุณแจ๊กกะลีนอ่านไปมะปรางเมื่อกี้บอกว่า แปดสิบ ใช่ไหมคะ
จริงน้องมะปรางบอกมาเลยลูกหลานพญานาค ไม่แน่ไม่แน่แปดศูนย์ศูนย์แปดซ้ำแล้วซ้ำอีกก็เกิดขึ้นได้
จริงนะคะติดตามกันต่อไปนะคะ
วนเวียนเลขให้ได้จดให้ได้จำกันอีกแล้วงวดนี้
ชอบอินเนอร์น้องพลอยมากเลยวนเวียนเวียน
เหมือนแบบว่าตอนพี่หญิงล้วงคุณผู้ชมพลอยทางอย่างนี้ ดูแบบจริงจังจริงใจมากนะคะ
งวดที่แล้วพลาดไปงวดนี้เราจะไม่พลาด